อบกันค่ะ ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ มีอากาศร้อนบวกกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ มีฝนตกได้บ้างนะคะ
แต่ไม่มากนักค่ะประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะดังนั้นอาจจะมีลมพัดแรงร่วมด้วยค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยแตะ สี่สิบ องศาค่ะคุณผู้ชม ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวเช่นเดียวกันค่ะ แต่ยังคงพบฝนได้บ้างนะคะร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
จุดใดมีฝนก็จะมีลมพัดแรงและอาจเกิดฟ้าผ่าได้ด้วย
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาค่ะ คลื่นสูง หนึ่ง เมตร
ในขณะที่ภาคใต้นะคะฝั่งอ่าวไทยเนี่ยมีฝนน้อยกว่าฝั่งอันดามันค่ะที่มีฝนเยอะถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ เรือเล็กต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ
มีฝนได้ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่และมีลมพัดแรงอุณหภูมิสูงสุดแต่สามสิบแปดองศาค่ะ
ตั้งอยู่ที่มณฑลไหหนานะคะหรือที่คนไทยจะคุ้นชื่อค่ะกับคำว่าเกาะไหหลำนั่นเองนะคะ
มากถึง สองร้อย ตันเลยคุณผู้ชม ซึ่งเป็นท่าเรือที่สำคัญของประเทศจีนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ